ปกติฉันจะขึ้นแต่รถหนุ่มๆนะ

ก็หนูเป็นแฟนคลับคุณแม่นะคะ สวัสดี

รายการแจ๊กกะลีนไดทูเป็นเกียรติมากนะคะ
ที่ได้มานั่งกับคุณแม่สีตางบัวทอง
เก่งมากเพราะคิวไม่มีเลยช่วงนี้ เดี๋ยวหนู
เสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย ไปคุยไปนะคะแม่

ค่าตัวก็เหมือนสะบัดต่ออะค่ะ อ๋อ

คือหลายคนประทับใจกับแม่สิตางค่ะคือ
สิบแปด หุ่นดีมากอะเอองง ห้าแปด

คือผัวลูกกินเหลือไม่ไปเก็บกิน
คือเราไม่ตะกาศตัดใจทิ้งไปเลย
กินพออิ่มเพราะแม่เป็น คนกินข้าวแบบ ค่ะ

อร่อยแค่ไหนก็ไม่เกินห้าหกคำ
ผมนี่ก็คือให้ผมมันสะอาด
แต่เรื่องหวีเรื่องใดไม่ซีเรียส
เป็นคนไม่ค่อยหวีผมเนี่ยเนี่ยไม่ไป

ถึงเรื่องราวกว่าจะมาเป็นแม่สีตางได้อะไรเงี้ยค่ะไอ้

โอ้ยยังอยู่เนี่ยมันงอแงจะมาไม่ให้มันมา
คือเป็นลูกเลี้ยงที่แม่ ค่ะคือคนเข้าใจว่าแม่สิตางอะมีแบบว่าเคยแบบมีแบบภรรยา ก็เลี้ยงแบบเหมือนลูกเลย ไม่เคยก็อยาก
ขยงนมผู้หญิงขยะแขยงนมผู้หญิง เป็นคนขยะแขยงนมก็เลยไม่ทำไง อะไรนิ่มๆตรงหน้าอกฉันเกลียด อ๋ออันนี้สรุปก็
คือเป็นแค่ข่าวลือใช่ไหมคะ ฉันเป็นผู้หญิงแต่เด็กฉันเป็น

ฉันแต่งตัวเป็นผู้ชายเพราะแม่

ตายแล้วพาฉันมาไหนเดี๋ยวมีโจรมาดัก

เอาเต็มตัวค่ะแม่ ก็หลังจากแม่เสียเนี่ย คือเราก็มีเพื่อนกลุ่มกระเทยเที่ยวกลางคืนอยู่แล้วล่ะ แต่เราก็ไม่ได้แต่งทั้งวัน ค่ะ ค่ะ

กลางวันเราก็มาเป็นผู้ชาย แล้วเวลาเสร็จงานอะไรเสร็จ ค่ะ
ค่ำๆก็นัดเจอกันก็ไปแต่งตัวบ้านเพื่อนไง แต่มาแต่งเต็มตัว ค่ะ
ใส่เสื้อในเลยตอน ไม่มีแม่แล้ว ตอนแม่เขาเสียแล้วเราก็เต็มที่อ๋อ
ค่ะ แล้วจริงๆแม่เป็นคนใจดีไหมคะบางคนเห็นแม่แบบ ใจดี
แต่โมโหลาน ไม่ ใจดีนะ ใครขออะไรช่วย ถ้าเราดูเราไม่โกหกเราช่วยนะปืน เลยไหม
ช่วยในขณะที่เราไม่มีเงินจะช่วยแต่เราหาช่วย อ๋อแล้วที่เป็นนักเลงอะแม่
ที่แม่เคย เล่าแบบ อ๋อ เราเป็น นักเลงเพราะเรา คุมงานก่อสร้างให้แม่แม่รับเหมาก่อสร้าง อ๋อ
แล้วทีนี้มีปัญหาอะไรเราก็ยิงเลย
ก็เนี่ยแหละที่มีข่าวว่าขึ้นโรงพัก
ดัดจริตและ inner แหละคือเราลึกถึงอารมณ์ที่เนื้อ
เคยละเล่นไม่ ได้เล่นไปคลิปเดียวไม่เล่นละ โอ้

คอมเมนต์กันห่าจะตาย

ไม่ต้องมาชงปล่อย คลิปด่าฉันนะอ๋อ
ใครเห็นคลิปที่ด่าแม่

โอนมาแสนหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปด่ากันเดือนหนึ่ง

สนิทกันอีนี่เขาบ้า

เหมือนมีวิญญาณแบบส่งเสียงมาขอความช่วยเหลือ แล้วไม่มีใครช่วยอะ จริงปะเนี่ยแม่
ที่ฉันน้ำตาไหลไม่ได้นั่นนะมันไหลมาเองเลยนะ
พอฉันไปกราบพระลืมมาฉันเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ

พอคุณยายมากอดว่าเสียดายลูก

เหมือนวัดจนๆวัดหนึ่งที่ไม่ได้งบประมาณนะ
พอวัดนี้เพิ่งจะมีรายได้

ประเด็นที่ว่าชาวบ้านเขากำลังมีความสุข
แล้ว เริ่มจะมีเงินช่วยเหลือจาก กำลังแบบ
การทำบุญของคนต่างถิ่นมาดูรูปชี้ส้ม
ฉันพูดถึงประเด็นนี้เข้าใจแล้วยัง อืม

คือการันตีความน่าเชื่อถือ

คือถ้าเห็นเป็นกระเทยแล้วขยะแขยง

เดี๋ยวกูแต่งผู้ชายชกกับมึงก็ได้ เดี๋ยวกูแต่งผู้ชายชกกับมึงก็ได้
หรือถ้าต่อยนี่มันดูต่ำไป

การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตัวเอง

ผีหาซาตานมันจะสนับสนุนใคร

ค่ะแล้วนอกจากส้มหยุดแล้วแม่มีอภินิหารอะไรอีกไหม ไม่มันเยอะ
นะเล่าไป คือมีผีโบราณมาคุยกับเรา ที่เคยเล่าอ๋อ

นี่เรื่องจริงเรารู้สึกเรารู้สึก
เนี่ยมีหลายคนแล้วพวกพริตตี้สนิทสนิท

ฉันใบ้หวยแม่นมาตั้งนานแล้ว

คุณแม่มากนะคะ บ๊ายบาย